ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่นครปฐมนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมตามคดีนี้มากับเราอย่างที่เล่าไปว่าจับผู้ต้องหาได้แล้ว
เมื่อวานผู้ต้องหาไม่ยอมบอกว่ามูลเหตุจูงใจคืออะไรแต่วันนี้รู้แล้วนะคะ
ตามข่าวนี้ไปด้วยกันเหตุการณ์ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปตั้งแต่ต้นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วก็ไปจอดที่หน้าร้านขายของชำที่กำลังมีคนอยู่กลุ่มนึง
เขาล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่ คนร้ายหยิบมือถือขึ้นมาทำทีเป็นถามทางดูในมือถือ
แล้วก็ก่อเหตุยิงเข้าไปในวงเล่าแต่ตั้งใจยิงคนคนเดียวคือนายประดิษฐ์อินทนิน
ผู้รับเหมาก่อสร้างที่เขากำลังจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้านปีหน้าเนี่ยค่ะ
จนเขาลุกหนีวิ่งไปไปยิงเขาซ้ำเนี่ยจับได้แล้วนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นักข่าวพยายามถาม ว่าทำไมถึงก่อเหตุนี้มูลเหตุจูงใจคืออะไรไม่ตอบ
แต่ลูกสาวผู้เสียชีวิตเนี่ยร้องไห้แล้วถามเลยว่ามาฆ่าพ่อเขาทำไม

ทุกอย่างเลย

ย

การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ลูกสาวของนายประดิษฐ์ผู้
เสียชีวิตอายุสิบห้าตะโกน
ถามเลยว่าฆ่าพ่อหนูทำไม

รักผู้เสียชีวิตคนนี้นะคะเพราะว่า
ช่วยเหลือลูกบ้านเป็นอย่างดีไม่ได้เป็นผู้
ใหญ่บ้านแต่ทำหน้าที่ไม่ต่างจากผู้ใหญ่

บ้านกำลังจะลงชิงตำแหน่งผู้
ใหญ่บ้านปีหน้าเนี่ยเขาก็
มาบอกว่าผู้ตายเป็นคนดี
ช่วยเหลือชาวบ้านทุกอย่าง มาฆ่าเขาทำไม
รวจสพกำแพงแสนค่ะ
นำตัวนายนัทเศษบุญรอดหรือนุอายุ
สามสิบหกปีผู้ต้องหาค่ะ
ผู้ต้องหาคือคนนี้นะคะ
นี่นำตัวไปทำแผน แล้ว
ยงตะโกนสาบแช่งเนี่ยนะโอ้โห
ดังมาเป็นระยะระยะ
จุดเกิดเหตุก็คือหน้าร้านขายของ

จรปิดที่ให้คุณผู้ชมดูข่าวนี้ไปตั้ง

ก่อนนะนะ ลูกสาวของนายประดิษฐ์คือ
ร้องไห้ไม่หยุดนะคะเนี่ยค่ะ
ตะโกนถามตลอดยิงพ่อ
หนูทำไมฆ่าพ่อหนูทำไม
ทำไปได้อะไร
โอ้โหญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตก็ไม่มีใครทน
ไหวเขาก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันโหดร้ายเกินไปอยากให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุดประหาร
ชีวิตไปเลย ทำแผนจุดแรกนะคะคือ

จอดหน้าร้านแล้วยกโทรศัพท์มือถือขึ้น
มาดูอะค่ะ นี่ค่ะ
จุดที่สองก็คือ
จุดที่ทำทีถามทาง แล้ว

ที่อยู่ที่โต๊ะม้าหินนะคะยิงไป
ห้านัด จุดที่สามเป็นจุดที่ผู้ต้อง
หาตามไปยิงซ้ำหลังจากนายประดิษฐ์
ไปสักสามเมตรได้ รวมแล้วยิง
หกนัด นอกจากนี้กระ

คำน้ำหนักสามบาทของผู้ตายอะนะคะ แล้วก็ขี่รถ
จักรยานยนต์หลบหนีไป นี่คือภาพ

นี่คือจุดเดียวกันเลย
ตอนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ค่ะ
วันนี้ตำรวจคือมาทั้งในเครื่อง
แบบนอกเครื่องแบบมาดูแลความปลอดภัย
ว่าประชาชนโกรธแค้นกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
นะคะตะโกนด่าผู้ต้องหา
ลอดเวลาเพราะว่าผู้เสียชีวิตเขาเป็นคนดี

ช่วงบางตอนลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิต
ชาวบ้านในพื้นที่เขารู้สึกยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น

มัน

คุ้นหน้าคุ้นตาไหมคะ

อยากให้ประหารชีวิตด้วย

เคยเห็นเขาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว
เข้ามาในหมู่บ้านบ่อยไหม อืม ไม่เคยมา
ในหมู่บ้านนี้เลยเขาอยู่ที่หมู่บ้านเขาแล้ว

ตรงนั้นพอดีเราก็เห็นเด็กคนนี้ได้
ใจกับครอบครัวเขาว่าจับได้สักทีนึง

นั้นน่ะ ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวค่อยๆดูไปด้วยกันนะคะจะได้รู้
ว่ามูลเหตุจูงใจมันคืออะไรนะคะ
ฆ่าชิงทรัพย์หรือว่าเป็นเรื่องของการเมือง

ใหญ่บ้าน ตำรวจพาตัวผู้ต้องหาขึ้น
รถนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยแล้วค่ะเพราะว่า
ชาวบ้านก็มารุมกันแบบ ไม่ใช่

จะเป็นคดีอื่นข้างเคียงเรื่องของการทำร้ายร่าง
กายอะไรไป ทีนี้ค่ะจุดเนี้ยเป็นจุดที่ ผู้
ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีค่ะ
ซอยข้างไร่ข้าวโพดค่ะ
ตรงนี้นะคะห่างจากร้านขายของ
ชำที่เกิดเหตุเนี่ยสักประมาณร้อยเมตร
แล้วก็หนีไปอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีคือ
ชาวบ้านบางคนเขาวิ่งฝ่าไร่เข้าไปเลยนะคะ
จะไปให้ถึงตัวผู้ต้องหาแต่ตำรวจ

ธรภาคเจ็ดตำรวจควบคุมฝูง
ชน หลังจากจุดนี้เนี่ย
ก็นำตัวผู้ต้องหากลับขึ้นรถ
ไปโรงพักค่ะสพกำแพงแสน
ก็ต้องดำเนินคดี
ตามขั้นตอน ตรงนี้คุณผู้ชม
ข่าวพยายามจะถามนะพยายาม

จูงใจ เขาไม่ตอบเนี่ยค่ะไปดู

เราทำไปทำไมน้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยากพูดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ขออนุญาตขออนุญาต อยากบอกอะไรไหมโน้
จ้างวานครับลูก
อยากขอโทษครอบครัวเขาบ้างไหมครับ

ได้ขออนุญาตนะคะคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
น้องยังเศร้าเสียใจแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ลูกสาวที่ไปตะโกนถามผู้ต้องหาในอายุสิบห้า
คือเธอบอกว่าสงสารน้องอีกคนสามขวบเองค่ะ
น้องสาวสามขวบถามหาพ่อทุกวัน
เมื่อเช้าเนี่ยน้องไปเรียกพ่อข้างโลง

ถามว่าพ่อสบายดีไหม แล้วก็ร้องไห้
เธอก็บอกว่าอยากได้พ่อกลับคืนมา

ใครมันทำใครมันทำทำไม

หนูยังไม่คิดเลยว่าพ่อจะจากหนูไปขนาด
เขาเรียกหาพ่อเมื่อเช้าหนูเพิ่งน้องบอกว่าน้องน้องอยากไปหาพ่อน้องอยากให้พ่อออกมาจากในนั้น
หนูก็เลยบอกว่า พ่อเขานอนอยู่ออกมาไม่ได้หนูก็เลยพาน้องไปหาพ่อ
น้องเลยถามว่าถามพ่อสิว่าพ่อสบายดีไหมน้องก็ถามแล้วน้องก็ร้องไห้
พ่อเลยปอบน้อง น้องถามหาพ่อแต่ละทีหนูปวดใจมาก อยากได้พ่อคืนแต่มันคืนมาไม่ได้
คุณผู้ชมคะผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดผู้ใหญ่ชัยวัฒน์แซ่อึ้งบอกว่า
พอมาดูการทำแผนแล้วก็เห็นหน้าผู้ต้องหาแล้วเนี่ยโอ้โหหน้าไม่คุ้นเลย
ไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่ใช่คนในหมู่บ้านไม่ใช่คนแถวนี้ไม่คุ้นค่ะ
ก็เลยเชื่อว่ามูลเหตุในครั้งนี้มันน่าจะเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่น
ต้องมีการว่าจ้างเดี๋ยวรอตำรวจคลี่คลายคดี
เพราะชาวบ้านเองเขาก็กังวลในเรื่องของความปลอดภัย
ว่าอยู่ดีมาเกิดเหตุอุกอาจแบบนี้ในพื้นที่
ทีนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของการจ้างวานจริง
คนร้ายที่ก่อเหตุรับจ้างมาจริงค่ะ
จากการสืบสวนและแกะรอยกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะคำให้การของผู้ต้องหาเบื้องต้นนะ
เขาบอกว่าเขาถูกว่าจ้างมานะคะ
ถูกว่าจ้างมาให้ไปฆ่านายประดิษฐ์
ค่าจ้างเนี่ยห้าหมื่นบาท รับมาแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ลงมือขับรถกระบะผ่านร้านที่เกิดเหตุ
ลาดเหลาก่อนค่ะคุณผู้ชม
จากนั้นเนี่ยขับกระบะไปจอดทิ้งไว้ข้างไร่ข้าวโพด
เพื่อเปลี่ยนเป็นรถจักรยานยนต์นี่นะคะ
เป็นรถที่ลูกน้องเนี่ยขี่ไปจอดรอ
ห่างจากร้านที่เกิดเหตุสักประมาณร้อยเมตรได้
คือเหมือนกับเขามีลูกมือลูกน้องช่วยเอารถจักรยานยนต์ไปรอ
เอากระบะไปทิ้งไว้เปลี่ยนเป็นรถจักรยานยนต์
ทีนี้พอเปลี่ยนรถปุ๊บขี่รถจักรยานยนต์ไปยิงนายประดิษฐ์เลยค่ะ
ยิงหกนัดนะคะ ยิงเสร็จขี่รถจักรยานยนต์กลับไปที่จอดกระบะทิ้งไว้อะค่ะ
แล้วเปลี่ยนเป็นกระบะหนีออกนอกพื้นที่ไปเลย
ไปนู่นเลยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเนี่ยนะคะ ตัว ผู้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ไปทำงานอะไรของเขาต่อในพื้นที่ราชบุรี
ถูกจับ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ของกลางสร้อยคอทองคำพร้อมพระเครื่องหลวงพ่อหลิวของผู้ตาย

รถกระบะเนี่ยไปยึดได้ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอโพธาราม
รถจักรยานยนต์ไปยึดได้ในพื้นที่อำเภอบ้านโป่ง
คือเหมือนลูกน้องก็มีคนช่วยลูกน้องไปจอดรถอะไรช่วยทิ้งเอาไว้ให้
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดค่ะพลตำรวจรีในวัดพเดิมชิต
บอกว่าคดีนี้เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นนะคะ
ตำรวจบอกว่ามันคือเรื่องการเมืองท้องถิ่น
ผู้ตายจะลงสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ถึงแม้ว่าจะนู่นเลยเลือกกันปีหน้ากุมภาพันธ์
แต่มันคือเรื่องนี้แหละ ทีนี้ก็ต้องขยายผลไป
แล้วใครจ้างวานล่ะแล้วมีใครอยู่เบื้องหลังบ้างล่ะ
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ตำรวจบอกว่าโยงไปถึงแน่นอนโยงไปถึงแน่
เพราะผู้เสียชีวิตเป็นที่รักของชาวบ้านในพื้นที่
ตำรวจจะดำเนินการขยายผลอย่างเต็มที่ค่ะ
ผู้ต้องหาเคยใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่

แต่ปัจจุบันผู้ต้องหาไปอยู่อำเภอโพธาราม
จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหามีหมายจับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

แล้วผู้ต้องหาเนี่ยลักษณะเป็นคนโอ้โหใจกล้า
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสบ่อยมาก
แต่คำถามคือถึงขั้นเป็นมือปืนรับจ้างมือปืนอาชีพหรือเปล่า

เขาจ้างมาห้าหมื่นเลยรับเลยไปยิงเขาเลยอย่างนี้ค่ะ
คนที่เป็นพ่อใช่ไหม คนที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
คดีนี้เนี่ยตำรวจแกะรอยได้ตัวคนร้ายเนี่ยมันมีอยู่สองส่วน
ส่วนหนึ่งคือกล้องวงจรปิดส่วนหนึ่งก็คือ
สร้อยคอทองคำที่ผู้ตายเขาใส่อยู่แล้วคนร้ายดึงไปด้วยอะ
มันขาดนะฮะตำรวจบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจชุดสืบสวนของพื้นที่นะครับแกะรอยคนร้าย
จากเรื่องของเอาสร้อยก่อนสร้อยคอทองคำที่ขาดเนี่ย
ได้ขยายผลไปยังพื้นที่ที่มีการเอาสร้อยเนี่ย
ไปซ่อมนะฮะเพราะว่าคนร้ายพอก่อเหตุแล้วเนี่ย
ตำรวจไปเจอเบาะแสที่ร้านทองแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดรัชบุรีนะครับ แฟนสาวของผู้ต้องหาเนี่ย
ตำรวจได้รับการยืนยันจากคนใกล้ชิดว่าเป็นแฟนผู้ต้องหาจริง
เอาสร้อยคอทองคำที่ผู้ต้องหาได้มาเนี่ย
ให้แฟนเนี่ยไปซ่อมที่ร้านทองร้านนี้เพราะว่าตอนที่กระชากมาเนี่ย
ตะขอมันหลุด แล้วทีนี้ก็ไปประกอบกับหลักฐานอีกหลายอย่างนะฮะ
โทรศัพท์มือถือของคนใกล้ชิดด้วยพยานหลักฐานอื่นด้วย
แล้วก็กล้องวงจรปิดด้วยนะฮะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยตำรวจ ก็สามารถไปตรวจสอบได้นะครับ
นอกจากจุดหน้าร้านที่เป็นจุดเกิดเหตุ
มีจุดใกล้เคียงบริเวณจุดจอดรถซอยข้างไร่ข้าวโพด
ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยเมตร
เข้าไปในซอยจะเป็นถนนลูกรังสองข้างทางเต็มไปด้วยป่ารกนะครับ

คาดว่าผู้ต้องหากับลูกน้องเนี่ยเป็นคนชำนาญเส้นทางอยู่แล้ว
ก็จะเลี่ยงจุดที่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ
แล้วตรงเข้าไปด้านในเนี่ยจะมีทางแยกย่อยออกได้อีกหลายทางนะฮะ

ไทม์ไลน์ช่วงก่อนเกิดเหตุ ที่มีการนัดแนะเปลี่ยนรถนะครับ
ตำรวจไปได้กล้องตัวหนึ่งเห็นจักรยานยนต์ขี่จากซ้ายไปขวา
เวลายี่สิบนาฬิกาสิบสองนาทีซึ่งเป็นช่วงก่อนเกิดเหตุ
ภาพนี้นะครับก่อนเกิดเหตุยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาทีของวันนั้น
จักรยานยนต์คันนี้ขี่มาตามเส้นทางในซอยนะครับ
คาดว่านี่คือในแม็กซ์ลูกน้องของผู้ต้องหา
มาที่จุดนัดพบ ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่ง นะฮะอีกตัวนึงเนี่ย
เดี๋ยวจะเห็นรถกระบะขับจาก ขวาไปซ้าย ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาทีเหมือนกัน
ช่วงเวลาเดียวกันเลยกับจักรยานยนต์คันเมื่อกี้
สันนิษฐานว่านี่คือไปเจอกัน นัดเจอกันนะฮะผู้ต้องหาเนี่ย
นัดเจอลูกน้องนะครับ แล้วก็คงจะไปเปลี่ยนรถกันนะฮะ
แล้วก็มุ่งหน้าออกปากซอยข้างไร่อ้อยที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
กล้องมุมนี้เนี่ยจะไปเจอภาพตอนยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะฮะ
จะมีแสงของรถนะเป็นไฟไกลคาดว่าช่วงนี้คือหลังก่อเหตุแล้ว
ไปยิงเขามาแล้วนะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนรถกันแล้วก็คงจะพากันหลบหนีไปนะฮะ
นายนัทเศษผู้ต้องหาที่อยู่ตามบัตรประชาชนเนี่ย
ระบุว่าอยู่หมู่สิบเป็นหมู่บ้านใกล้กับผู้ตาย
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกับเจ้าของบ้านตามที่อยู่ของผู้ต้องหานะครับ
บ้านหลังนี้เนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่านายนัทเศษชื่อเล่นชื่อนายนุนะ
ความจริงแล้วแม่ในนุเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเขา
เมื่อปีก่อนในนุทะเลาะกับแม่ ก็เลยมาขอเอาชื่อมาอยู่ในทะเบียนบ้านด้วย
แล้วนายนุเนี่ยไม่เคยมากินมานอนมาอยู่ที่นี่นะ
สมัยวัยรุ่นในนุค่อนข้างเก็บตัว แต่ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมโหดร้าย
ซึ่งเขาก็ไม่เคยรู้ประวัติเรื่องการไปผัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายนะฮะ
คือในนุเนี่ยออกไปแล้วก็มาเจอกันอีกทีก็คือเนี่ยฮะ
ก็ไปดูการทำแผนวันนี้นี่แหละเขาบอกเขาก็ตกใจนะไม่คิดว่าจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
เขาก็เป็นคนนิสัยดีก็นับถือพูดจากเขา ครับ เงียบๆเขาก็ไม่ค่อยพูด นานนะครับ โอ้เป็น
ปีแล้วครับ ได้ได้ปีสองปีแล้วมั้ง

ลูกน้องที่มาเปลี่ยนรถกันอะไรกัน
หรือว่าคนจ้างวานอะไรอีกนะครับทุกผู้ชมครับ

เพราะว่าชาวบ้านเขาก็หวั่นใจกันมากนะ

เมื่อปีก่อนเนี่ยลูกชายเขาก็เคยเสียชีวิต

ไปรับงานมาแล้วก็มายิงกันนะฮะ
ยวกันเพราะไม่ได้มาทะเลาะกันพวกนี้ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน
มากขัดคอก็ไม่พูดกัน

ความเป็นธรรมเลยเชื่อ เกินร้อย ประดิษฐ์ เกี่ยวข้องกับที่ลูกชายตายไหม มั่นใจ มั่นใจ
ได้รับ พิษไป

ต้องขอบคุณทางทีมตำรวจ ทุกทุกทุกหน่วยเลย
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะได้แค่ว่าคนยิง
เรายังไม่รู้ว่า จะมีคนมีใครมีส่วนในการวงการหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ก็ขอบคุณคุณตำรวจจริง
น้าเพิ่งคุยกับพี่ตอนกลางวัน

น้าเพิ่งโทรคุยกับมันเมื่อตอนกลางวัน
เห็นมันลงแบบไปให้หมอมานวด
น้าเพิ่งโทรคุยด้วย ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ใช่
เพิ่งคุยไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
นายนัทเศษผู้ต้องหาถูกนำตัวไปฝากขังเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค้านการประกันตัวนะครับท่านผู้ชมครับ

ตำรวจก็มุ่งไปที่ประเด็นเรื่องการเมืองท้องถิ่น
ค่ะนะฮะเพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขาก็เคยเล่นการเมืองท้องถิ่นอยู่นั่นแหละนะครับ
นี่คือประวัติทางการเล่นการเมืองท้องถิ่นต่างนะครับ
เคยเป็นสมาชิกอบตด้วยนะฮะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
แล้วจะสมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ก็คือปีหน้านะฮะ
คาดว่าจะมีการเลือกตั้งเนี่ยกุมภาพันธ์ปีหน้า ค่ะ